ที่ไหน

ไม่ถูก ตั้งหน้าไม่ถูกจริงๆอะ
เออแต่เห็นอาจารย์เดินอยู่

ถูกจะแย่ แล้ว
อาจารย์กำลังตื่นเต้นกัน

อาจารย์ ซื้อของไอ้พระ

เออจริงจริงแล้วส่งไปให้

โอ้ มันมี

เราเอาเจ็ดสองหกไปมันใช่ต้นขั้วนี้ไหมเพราะมันมีอยู่สอง ที่รัฐเขาเอาจากที่
จะของไปส่งให้อาจารย์ เอาจากไอ้พัดมาก็มีบางส่วน นะ เออคือเลขนี้เลยเพราะฉะนั้นอาจารย์นั่นแหละถูกรางวัลที่หนึ่ง เออทีนี้เราไม่รู้ว่าลอตเตอรี่ไปไว้ไหนไงหาไม่เจอเดี๋ยวหาลอตเตอรี่ก่อนเนี่ยเรา
ดีเครียด หมายเรียกคงไม่ออกแล้วครับ
ก็ต้องออกหมายจับเลย คดีนี้ประมาณกี่
น้ำหนักพอให้ออกหมายจับได้เลยเหรอครับท่านตอนนี้ขอดูพยาฐานก่อน
กองปราบยังไม่ได้ฟันทงนะครับว่าเป็นของตำรวจหรือของใคร
คดีเก่าที่ทางภูทรภาคเจ็ดได้ทำการสอบสวนแล้ว
รวบรวมหลักฐานมาแล้วเนี่ยมาวิเคราะห์และมาทำการสอบสวนเพิ่มเติมใหม่
ไม่มีจับเบสนะครับมีแต่ว่าผู้กล่าวหาและพยานของทางนั้น
ยินยอมให้เราเนี่ยได้นำข้อมูลทางโทรศัพท์ของเขาเนี่ย
เอามาพิสูจน์เป็นความจริงไม่มีจำเป็นครับ
วันนี้จะฟังก่อนนะจะฟังจากพยานหลักฐานที่เราได้มาก่อนนะครับว่า
แต่ละชุดทำงานเนี่ยที่ไปทำมาเนี่ยได้อะไรที่เป็นการช่างพยาน
ฐานทางทางทางของของ ยังขาดอะไรฮะถึงสามารถชี้ขาดได้ครับ
ก็ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมยังไม่ได้ฟังเลยครับแต่ก็ยังไม่รู้ครับ
คิดว่าจะทันไหมครับ น่าจะทัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยังตามกันต่อนะคะ
เอาสิคะใครจะเหนื่อยกว่ากันค่ะคนดูกับตำรวจนะคะ
ตำรวจทราบดีนะคะว่าคดีนี้ห่างหายไปไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม
สัปดาห์ก่อนต้นสัปดาห์ที่ฉันมาจัดรายการก็คุยเรื่องนี้
ในช่วงที่คุณภาคภูมิมาดำเนินรายการแทนคุณภาคภูมิก็ยังต้องลุยเรื่องนี้ต่อ
เรียนโผล่กลับมาสัปดาห์นี้ก็ยังต้องคุยเรื่องนี้ค่ะ
เอาสิคะใครจะเหนื่อยกว่ากันระหว่างตำรวจกับเราค่ะคุณผู้ชม

เราถึงจะเลือกได้ว่าเราจะเป็นญาติใครถูกไหมคะ
น่าจะจบก่อนกุมภาพันธ์แน่นอน
ขึ้นอยู่กับแค่ว่าถ้าจบก่อนกุมภาพันธ์สิ้นเดือนนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจจะเลือกแถลงในกุมภาพันธ์ไหม
หรือตำรวจจะเลือกให้เป็นไปตามกระบวนการ
แล้วก็ไม่แถลงอีกเลยหรือเว้นระยะ
แล้วอาจจะไปแถลงมีนาคมไม่ทราบ
ตอนนี้ข่าวเยอะค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสอบสวนกลาง
ว่ากองปราบเองก็ทราบดีนะคะว่างานนี้
งานช้างงานหิน
แต่ที่บอกว่าหินเนี่ยคือหินว่าจะตอบคำถามแต่ละวันแบบไหน
ไม่ได้หินที่ว่าจะทำงานให้ความจริงปรากฏอย่างไรนะคะ
แต่งานหินอีกชิ้นหนึ่งคือ
น่าจะเป็นงานของบังคับการจังหวัดกาล
หรือสพพื้นที่ในกาญจนบุรี

เพราะถ้ามีปลายทางที่ออกมาแล้วไม่ตรงกัน
กับที่ภาคเจ็ดเคยแถลงอันนี้อาจจะตอบคำถามลำบาก
อันนี้คือวิธีการมองของเราต่อข่าวนี้ก่อนนะคะ
แต่ระหว่างที่รอก่อนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์
รอไม่ไหวแล้วค่ะอะไรแซะถามได้ก็ต้องแซะถามไปหมด
วันนี้เอาสิคะใครจะเบื่อหน้าก่อนกันนะคะ
หมวดจรูนและภรรยาก็คือคุณลาวัลสวัสดีค่ะ

ไม่บ่อยนะคะที่ฉันจะแนะนำแขกรับเชิญ

ไม่ต้องบอกแล้วล่ะจำได้หมดแล้วชื่อนามสกุลตำแหน่งยศอะไรเนี่ยนะคะ

เอาอย่างนี้นะคะข้อมูลนับตั้งแต่ที่เริ่มเป็นข่าว
ไม่ว่าจะให้กับตำรวจนักข่าวแม้กระทั่งกับรายการถามตรงกับไทยรัฐทีวี
กระทั่งเขาเรียกไปสอบอีกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่

ไม่ได้นับ เอางี้ในช่วงในช่วงหลังๆมานี้เนี่ยข้อมูลที่ ข้อมูลที่เราต้องพูดเยอะที่สุด

คือยันเรื่องพฤติกรรมของเราหรือเรื่องอะไร?
ก็พฤติกรรมพฤติการ ที่ผ่านมา
เราไปทำอะไรบ้างยังไงแบบไหนอย่างไรนั่นแหละจะถูกถามบ่อยมากที่สุด
แล้วมีอะไรที่ตำรวจยังเรียกเราเพิ่มอีกไหมคะ
ถึงแม้ว่าจะบอกมาตลอดว่าให้ไปหมดแล้วพูดไปหมดแล้วบอกไปหมดแล้ว
มีอะไรที่ตำรวจเรียกเพิ่มอีกไหมคะในช่วงท้ายเนี่ยก่อนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์

สัปดาห์ที่แล้วตำรวจเรียกอะไรมาที่คุณลาวัลหรือว่าหมวดจรูนอีกไหมคะ

ไม่มีโทรให้ยืนยันอะไรเพิ่มเติม ไม่มีครับ

ไม่มีว่าจะนัดก่อนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์

คะ เพราะรู้สึกคงให้หมดเปลือกแล้ว

เบื่อฉันหรือยังใช่ไหม

เอ่อหลักฐานส่วนมากเราส่งให้หมดแล้วครับ ทั้งสอบ
วนกลางแล้วก็กองปราบเอ่อเมื่อ

ยังพาพยานอีกคนนึงเข้าไปที่กองปราบวันนี้ใช่ไหมครับ

งวันงงเวลาไปหมดแล้ว งงนะครับเบอร์

ส่วนน้อยมีอะไรบ้าง ส่วนต้องมีสิ ยังไม่มีอะไรครับ
ส่วนน้อยแปลว่าต้องมีแต่มีอะไรบ้าง

แต่มันไม่ได้สำคัญในคดีมากที่สำคัญในคดีมากเนี่ย
เราให้ให้ทางกองปราบไปหมดแล้ว แล้วก็คิดว่า
ที่กองปราบทำมานะครับมีเยอะแยะ

ส่วนน้อยนี่มีพยานบุคคลไหมคะ

ที่เราไม่ได้มอบให้กองปราบเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่จำเป็นที่ต้องให้กองปราบ

หรือแม้แต่เรื่องการผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์

ให้ความเห็นในแต่ละเรื่องเพื่อให้น้ำหนักสิ่งที่ให้ไปแล้ว

เพื่อให้สารเชื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
จำลองเหตุการณ์การทำตก
หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เรื่องอย่างนี้ผมบอกเขาได้
เพราะว่าเขาไม่มีทางที่จะมาสืบหักล้างผมได้อยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นส่วนน้อยเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่คนที่อยู่ในเรื่องโดยตรง

หลักฐานจริงแล้วมันก็ส่งมอบให้กองปราบหมดแล้วครับ

ไม่มีดีกว่าครับเดี๋ยวมีแล้วก็ถามอีก

ไม่ใช่ว่าดีกว่าหรือไม่ดีกว่ามีไหม

เดี๋ยวมีอย่างนี้ด้วยเหรอมีแบบไม่บอกด้วยเหรอ?
ไม่บอกว่าคุณจอมขวัญชอบถามแซะเยอะเลย
เดี๋ยวพอผมพูดออกไปคนก็บอกเอาหลักฐานในคดีมาพูด

ก็แล้วแต่คุณก็ดิฉันก็อยากทราบแค่มีหรือไม่มี

สัปดาห์ที่แล้วมีหลายวันไหมคะที่ต้อง ติดต่อ
กับตำรวจมีครับผมให้ทีมงานเป็นคนประสานตลอดเวลานะครับ

ต้องการคุณลุงคุณป้าไปสอบไหมแต่เขาก็ยังไม่ต้องการนะครับ
ส่วนใหญ่คือต้องการให้เน้นย้ำของเก่าที่ตำรวจมีอยู่ในมืออยู่แล้ว

เน้นจริง ๆ แล้วที่ตำรวจมีในมืออยู่แล้วสำคัญ

มันต้องเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีความสามารถ

จริงตอนนี้คือขั้นตอนที่ตำรวจ ทำอยู่ตอนนี้เนี่ย

แน่นอนครับเขามีความสามารถศักยภาพ คือ

คือสิ่งที่ตำรวจมีเนี่ยล้นแล้วนะ ขึ้นอยู่ ว่าจะเลือกใช้แบบไหน ล้นครับมัน เกิน พอแล้ว ใช่แล้วครับจริงๆมัน

ตำรวจทำมาตอนนี้มันมันเกินพอที่จะ
ชี้ได้แหละว่าเป็นใครแต่ว่าทีนี้ตำรวจกองปราบเขาทำงานละเอียด
แล้วก็รอบคอบเพื่อไม่ให้สังคมเนี่ยแถลงออกมาจะได้ไม่มีใครกังขาฉะนั้น
เนี่ยผมถึงบอกกับทุกคนว่าใจเย็นๆก่อนอย่าเพิ่งรอยังไม่ต้องไปลุ้นหรอกหมายจับจะออกวันไหน

เอาเป็นว่าง่ายๆ ไม่เกินเดือนกุมภานี้น่าจะแถลงแน่นอน

สังคมส่วนใหญ่เนี่ยสนใจนะครับ
ยังไงเขาก็ต้องแถลงให้ให้ประชาชนรู้ว่าจริงๆ

เราพยายามจะขอขอคุยทางโทรศัพท์

คือมีบอกไหมฉันถามชุดเดิมเลยนะ
มีบอกไหมว่าอย่าพูดถึงประเด็นนี้
อ๋อไม่มีไม่เคยมีห้ามว่าพูดเป็นไหน
แต่ผมด้วยมารยาทผมก็รู้ว่าบางเรื่องเนี่ยเราไม่ควรจะไปพูดก่อนนะครับ
เราปล่อยให้ทางตำรวจได้ทำผลงานดีกว่าว่าเรื่องราวเป็นยังไง
แล้วตำรวจบอกทนายตั้มไหมคะว่าสิ่งที่ตำรวจมีมีอะไรบ้าง
เกินกว่าที่ทนายตั้มให้เกินกว่าที่หมวดจรูนหรือว่าคุณลาวัลไปให้
บอกผมหมดว่ามีอะไรบ้างนะครับ
รู้แต่ว่ามีคลิปเสียงผมรู้ว่าว่ามีนะครับ
หรือว่ามีหลักฐานอื่นนะครับ
อย่างเช่นที่ผมเคยบอกในรายการไปการเช็คเบสหรืออะไรเงี้ย
พอที่จะรู้ว่ามีแต่พยานแต่ละคนที่ฝ่ายเขาเนี่ยมาให้การยังไงผมไม่รู้ นะครับ อ่า
ถ้าเกิดว่ารู้เนี่ยก็แสดงว่าทางตำรวจบอก
แต่ว่าของผมนี่ไม่เคยรู้ว่าแต่ละคนให้การขัดแย้งอะไรกันยังไงนะครับ
ผมถึงรอรอไงครับว่าเดี๋ยวรอให้ตำรวจแถลงคงจะชัดเจน
ทีนี้ทนายตั้มตั้งข้อสังเกตได้ไหมในฐานะทนายของ หมวดจรูนนะคะว่า
ตอนนี้เนี่ยจริงแล้วตำรวจน่าจะมีเพียงพอที่จะชี้แล้วหรือยัง

ไม่ได้หมายถึงอาจจะเพิ่มในสองสัปดาห์นี้นะ
หมายถึงณวันนี้จริงแล้วมีพอที่จะชี้แล้วหรือยัง?
คือผมเข้าใจว่าก่อนที่ที่ทางกองปราบจะรับสำนวนคืนมาจากภาคเจ็ดเนี่ย
เขาสามารถที่จะแถลงแล้วก็ชี้ได้เลย นะครับอืม

อาจารย์ปรเมศเขาก็แนะนำทางสอบสวนกลางไปนะครับว่า
ควรจะต้องเอาพยานแต่ละคนเนี่ยมา มาสอบถามนะครับ
มาให้การในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องทางวิทยาศาสตร์ที่มันขัดแย้ง

ถึงเป็นที่มาถึงมีการสอบกันทีเป็นสิบกว่าชั่วโมง ในคราวที่แล้วอืม
แต่จริงแล้วพยานหลักฐานของกองปราบเขามีพร้อมตั้งแต่ก่อน

เอาอย่างนี้นะคะถ้าสมมุติเราแบ่งเส้นเนี่ยนะคะจริงแล้วเนี่ย
การร้องเรียนของทางหมวดจรูนกับคุณลาวัล
รวมถึงทนายตั้มที่พามาเนี่ยคือจริงพุ่งมาเนี่ยคืองานของกองปราบถูกไหม
คือมาร้องเพื่อให้กองปราบเป็นคนทำถูกไหมค

เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือทุ่มไปที่กองปราบตั้งแต่แรก
แต่ทีนี้มันมาเปลี่ยนทางตอนที่ภาคเจ็ดแถลงนะคะ

ทีนี้พอพบตรบอกว่าเอากลับมาให้ส่วนกลางทำปุ๊บเนี่ย
มันจะกลับมาที่พยานหลักฐานทั้งหมดที่ทุ่มลงไปทั้งหมดแล้ว
สิ่งที่เพิ่มคือกองปราบเนี่ยน่าจะไปเพิ่มของฝั่งครูปรีชามากกว่า

แต่จริงแล้วตอนที่ทางนี้มาร้องต่อกองปราบเนี่ยนะคะ
ทางฝั่งครูปีชาไม่ว่าจะเป็นพยานหรือหลักฐานที่ครูเอามายื่นก็แล้ว
แต่ ก็น่าจะหมดเปลือกแล้วเหมือนกันที่กองปราบไหมอะ

ให้ไปหมดแล้วแต่ทีนี้มันเป็นการจับพิรุธไงครับ
พยานว่าพูดจริงหรือไม่จริง

เราไม่ทราบจริงฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจริงจะมีการแถลงหรือไม่
เพราะว่าถ้ามีการแถลงมันก็อาจจะมีการกระทบนิดหน่อย
ในภาพลักษณ์ของอีกฝั่งหนึ่ง
หมายถึงหน่วยงานหนึ่งคือภาคเจ็ดใช่ไหมคะ

ไม่เคยคุยครับแต่แต่ผมคิดว่าอย่าอย่าไปมองว่า
เขาจะมีการกระทบกันระหว่างองค์กรนะครับ
เพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการทำงานยากอีกนะครับ

ถ้าเขาไม่ผลออกมาไม่กระทบกันก็ครูปีชาเป็นเจ้าของนะ

คือ ผมผมหมายถึงว่าถึงแม้ผลเนี่ยมันจะแตกต่างจากภาคเจ็ดเนี่ย ยังไง
แต่ให้มองว่าวิธีการทำงานอย่างท่านพลตำรวจตรีกฤษณะ
เขาอาจจะมองเรื่องพยานบุคคลเป็นสำคัญ นะครับ อ่า
แต่ทางกองปราบอาจจะมองเรื่องหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
มันเป็นการมองคนละมุมกันซะมากกว่า

ตำรวจเขามีวิธีการมองคนละแบบได้ด้วยเหรอคะ?

อย่างนี้แปลว่าถ้าเราไปตำรวจตรงไหนก็แล้วแต่สไตล์อย่างนี้เหรอคะ

แต่ผมไม่อยากจะให้ไปมองว่าเดี๋ยวกองปราบแถลงมาแบบนี้

ที่ผมรู้แน่ๆนะผมบอกยศเลยพันตำรวจโทหนึ่งคน

มานะครับ แต่ว่าคนที่ร่วมคิด เอาคนนี้คนนู้นอะไรมาต่างๆ นานานะครับ มีพันตำรวจโทเนี่ยน่าจะหลุดรอดยากนะครับ

ผมไม่รู้ว่าครั้งนี้มันจะกระแทกไปถึงไหน
มันจะกระแทกถึงแค่สี่คนที่มาสอบหรือว่าระดับใหญ่กว่านั้น
นะครับเพราะว่าการที่จะดำเนินคดีอาญาใครเนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐาน
ค่ะ นะครับถ้าหลักฐานไม่ถึงตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็โดนด้วย
แต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องวินัยนะเรื่องวินัยเนี่ยเราไปร้องไว้เนี่ย
ยังไงก็ต้องเขาก็ต้องมีการสอบว่าผิดจริงหรือเปล่านะครับ
อาจจะถูกย้ายวันสองวันนี้ก็ได้เราก็ไม่รู้นะครับอ่า

แต่เอาเท่าที่เรามีพยานหลักฐานในฐานะทนายนะคะ
เพราะเราก็ต้องรู้พยานหลักฐานพอสมควรแหละใช่ไหมคะ

ถ้าเกิดเอาแบบมีพยานหลักฐานจริงๆเนี่ยต้องต้องถามทางตำรวจแล้วแหละนะครับ
เพราะว่าเขาหาพยานหลักฐานได้มีการสอบแล้วก็มีหลักฐานการคุยโทรศัพท์นะครับ
ของผมเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะไปล้วงลึกขนาดนั้นนะครับ
ผิดจริงเนี่ยชัดเจนแค่หนึ่งคนนะครับ
คนที่ออกหมายไม่ชอบอย่างที่ผมบอกตั้งแต่คุณจอมขวัญตั้งแต่มาแรกๆนะครับ
คนนั้นเห็นชัดเจนว่าไม่มีการสอบสวนไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาเลยแต่ไปอายัดเงินเขา
อันนี้มีหลักฐานทนโทษจริงๆเอาสองคนก็ได้
เพราะว่าคนที่ทำหนังสือมีถึงสองคนนะครับ
แต่ว่ารูปเรื่องแล้วเนี่ยคือผมไม่อยากจะเอาเอาไอ้คนที่มันตัวคิดจริงๆอะนะครับ
ถึงแม้ตำรวจจะไม่ดำเนินคดีผมก็มีความคิดว่า
หลังจากตำรวจแถลงแล้วเนี่ย

ผมก็จะไปฟ้องตรงต่อสารอาญาทุจริต นะครับ

เพราะว่าเราพูดหมดแล้วหมดเปลือกแล้ว
ไม่รู้จะกี่เปลือกต่อกี่เปลือกอันนี้นะคะ

คนสั่งเนี่ยพยานหลักฐานไปถึงไหม
ถ้าเกิดว่ามีคนรับสารภาพว่ามีคนสั่งมาก็ถึงครับ
ถ้าเกิดมีสักคนหนึ่งที่รับคำสั่งมาบอกว่าอ๋อ
เขาเป็นคนบอกให้ทำแบบนี้แบบนี้นะครับ
หรือทางกองปราบมีหลักฐานการคุยโทรศัพท์

ซึ่งคุณทราบไหมว่ากองปราบมีแล้วหรือยัง

แต่ว่าไอ้เรื่องการคุยโทรศัพท์ผมว่าอาจจะมี
นี่เรื่องโทรศัพท์คดีนี้ใหญ่มากเลยนะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

ยังไม่มีการยืนยันว่าตกลงเสียงใคร

และตำรวจมีเป็นกระตักค่ะคุณผู้ชม

ว่าจะเลือกใช้อันไหนที่ชัดเจนที่สุด

แต่ดิฉันก็ไม่ทราบว่ามันจะถูกใช้แบบไหน

จ้ะที่รัก ไม่ต้องที่รักเลยเนี่ยเขาเห็นต้นขั้วแล้วอาจารย์เป็นคนได้ไปรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ที่ไหน เจ็ดสองหกอะ ก็อาจารย์ก็มีแต่เจ็ดสองหกแต่ข้างหน้ามัน
ไม่ถูก ข้างหน้าไม่ถูกจริงๆอะ เออ แต่เห็นอาจารย์เดินอยู่สนามบินน้ำนะวันนี้ไป เออ

อยากถูกจะแย่ แล้ว อาจารย์ กำลังตื่นเต้นกันนะเห็นไหมต้นขั้ว

เราไปเก็บไว้ที่ไหนรู้ป่ะมันเราซื้อเยอะเกินไง

อาจารย์ ซื้อของไอ้พัดมาเพื่อนน่ะ

เราว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่งนะแต่ไม่มี
เออ หมอแล้วเนี่ย
แล้วสรุปมันจริงๆหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยเพื่อน เนี่ยแผงของไอ้พัดเพื่อนกันนะเห็นไหม ส่งไปให้เนี่ย เออจริงจริง ก็ส่งไปให้อาจารย์ เนี่ยส่ง ส่งไลน์ไปให้ดูแล้วเนี่ย ผมถูกรางวัล ที่หนึ่งเนี่ย เออ เราเราเป็นคนซื้อมาใช่
ใช่ จำได้เป็นเจ็ดสองหกไม่รู้ข้างหน้า แต่เราทำไมเรา
มันใช่ป่ะมันคุ้นๆด้วยนะ ไม่งั้นไม่ขี่รถกลับ เออ
ไปหรอกเมื่อวานเนี้ยกลับไปก็ไม่ออกมาคุย

กำลังเสียวเสียวเสียวสุด เสียวสุด ๆแล้ว

มันมีจริง ๆ อาจารย์ คิดว่ามันน่า
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเราไปไว้ที่ไหนหรือเปล่า
เมื่อวานลูกตรวจเลยไม่เจอใช่ไหม

เราว่าเราเอาเจ็ดสองหกไปมันใช่ต้นขั้วนี้ไหม
เพราะมันมีอยู่สอง ที่รัฐเขาเอาจากที่พัฒน์จะค่ะไปส่งให้อาจารย์
จากไอ้พัดมาก็มีบางส่วน เออคือเลขนี้เลยเพราะฉะนั้นอาจารย์นั่นแหละถูกรางวัลที่หนึ่ง ดูก่อนนะ เออทีนี้

หาไม่เจอ อาจารย์หาดี

เงิน ก็จะทวงเงินด้วยล่ะสิ

แล้วเท่าไหร่ของฉันน่ะ รู้สึกอันอันอันเมื่อวานมันหกหมื่นแล้วหกพันแล้วอันเก่ามันมีสองพัน หกหมื่นแล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยวหาลอตเตอรี่ก่อนเนี่ยอารมณ์ไม่ดีเครียด
ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกฟังตอนไหนนะคะคุณผู้ชม
คือตอนต้นมันก็มีคำพูดเดี๋ยวก่อนเอาอย่างนี้ก่อน
คือก็เดี๋ยวรอยืนยัน ว่าคลิปที่มันออกมาเป็นข่าวเนี่ย
ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วคลิปนึงแล้วก็ตอนนี้มีอีกคลิปนึงเนี่ยนะคะ
รอยืนยันก่อนว่าชี้เลยว่าเนี่ยใช่ ใช่เลย

เพราะว่ารักษณะการตอบคำถามเอาจริงแล้วตำรวจคงไม่ได้อยากบอกชัดเจนทั้งหมด
ว่ามีอะไรและต่อให้มีแล้วคงไม่ได้อยากบอกว่าจะใช้หรือไม่ใช้อันไหน
มีเท่านี้ใช่ไหมเพราะมันก็มีผลต่อการสู้คดีกันนะคะคุณผู้ชม
แต่ทีนี้ใช่หรือไม่ใช่เอาไว้ก่อน
แต่ถ้าสมมุติเชื่อว่าใช่ขั้นต่อไปก็คือว่า
คำพูดในช่วงแรกของคลิปเมื่อสักครู่นี้มันก็มองได้ว่า
ยืนยันว่าไม่ได้ซื้อไม่ได้ได้อันที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไม่ได้ซื้อแล้วพอแม่ค้ายืนยันว่าเนี่ยมีต้นคั่วมีอะไรด้วย
เขาถึงสมอ้างมาทีหลังไงครับ ว่าถูก อ่า
ใช่ก็ขึ้นอยู่ว่าจะเลือกฟังยังไงไง
ไปเรื่อยเอ๊ะหรือจริงแล้วมีแต่จำไม่ได้เพราะซื้อเยอะ

ถ้าเกิดจำไม่ได้ว่าซื้อเยอะนะครับ

ตอนต้นที่เริ่มเป็นข่าวเหมือนกันว่า
ว่าตอนที่ไปแจ้งความ
ใช่ไหมคะกับบทสนทนาที่ออกมาแล้วอันนี้คือที่คุณยันในสื่อ
ยังไม่รวมกับที่ตำรวจจะเอาไปใช้ในการเหมือนกับดูการสัมภาษณ์ในสื่อด้วยนะ
ว่าให้สัมภาษณ์แบบไหนหลักฐานที่ทนายตั้มใช้
ของทางฝั่งหมวดจรูนนะคะทำไมยิ้มหวานเลยอะไร
จริงๆคืออย่างนี้ คลิปเนี่ยผมผม ว่าคนที่ปล่อยมาเนี่ยจิตวิทยาสูง อะไร
ยังไงยัง ไง ค่ะค่ะ ที่ ปล่อยคลิปนี้ออกมาครับ
ก็ไม่รู้ก็ลองดูดูทางทางฝ่ายนั้นนะครับ
กิริยากลับมาเป็นยังไงเขาปฏิเสธไหมล่ะว่าไม่ใช่คลิปเขา
นะครับเพราะมันมีส่วนที่เขาคิดว่าเขาได้อยู่บ้างไง นะครับ
ทีนี้ถ้าเขาไม่ปฏิเสธก็แสดงว่าเป็นคลิปของเขาใช่ไหมล่ะ
ถ้าเกิดอย่างนั้นก็รอฟังคลิปสามต่อ หรือเปล่า อืม
อะไรนี่คุณอะไร ไปช่วยเขาเรียงลำดับปล่อยเหรอคะคุณ

ผมฟังเท่าทุกคนจริง ๆ ผมไม่โกหกอยู่แล้ว

หมวดจรูนกับคุณลาวัลค่ะ
ถ้าเราฟังตั้งแต่คลิปแรกที่ออกมานะคะ
ก็ตูมตามมากเลยนะสำหรับคำนี้แล้วก็คลิปนี้ที่ตามออกมา

เออ จำได้ไหม?

ให้ให้กองปราบเขาเป็นคนแถลงดีกว่า

แต่อย่าพูดดีกว่าหรือไม่แน่ใจยังไงคะ

อย่าไม่ต้องพูดดีกว่าค่ะ

แล้วคิดว่ากองปราบรู้แล้วเนอะ

แล้วเราเวลาที่มีคลิปออกมาเนี่ยนะคะ
คุณลาวัลกับหมวดจรูนเนี่ยได้คุยกันไหมว่า
ไม่ต้องตอบดิฉันแต่หมายถึงว่าได้คุยกันเองไหมว่า

เวลาคุยกันเองเนี่ยนะคะชัวร์เลยรู้เลยอ๋อคนนี้

มีมีคุยกันแน่นอนครับ คุยกันแน่นอน

เขายังคุยกันในครอบครัวแน่ใจคุณรู้ไหมเสียงใคร
ผมผมฟันธงตั้งแต่ตอนต้นแล้วผมว่าไม่ใช่เสียงเจ๊บ้าบิน

เพราะว่ามันมีการพูดถึงเจ๊รัฐกับเจ๊พัด
เจรัตเนี่ยก็คือรัตนาพรก็คือเจ๊บ้าบินนะครับ อ่า
คนที่พูดเนี่ยจะจีบปากจีบคอหน่อยเวลาพูดนะครับ
ลักษณะการพูดซึ่งที่ผ่านมามีอยู่แค่คนเดียวแหละนะครับ
ที่ออกมาพูดนะครับ ผมเดาว่าเป็นเจ๊กอไก่แล้วกัน นะครับ
ถ้าคุณจะพูดชื่อตัวละครหมดแล้วแล้วเว้นไว้อีกคนนึงแล้วใช้ชื่อย่อไม่ต้องหรอกค่ะ

เดี๋ยวคืออันนี้คือเราฟังแล้วเราแน่ใจ
คือผมผมคิดว่าใช่เพราะผมฟังฟังคลิปฟังเขาสัมภาษณ์มาหลายหลายหลายช่วงหลายตอนนะครับ
ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะใช่เสียงเจ๊บ้าบินนะครับผมว่าน่าเป็นเสียงเจ๊เกียว
ส่วนคลิปผู้ชายต้องถามไหมว่าใช่หรือไม่
อันนี้ผมว่าทุกคนรู้แล้วล่ะเขาเรียกว่าอาจารย์ นะครับคงจะไม่ใช่อาจารย์อื่นแน่นอน
ตำรวจได้บอกไหมว่าตำรวจจะเลือกใช้ เท่าไหร่ เท่า ไหร่ก่อนคลิปไหน หมายถึงคลิปอะเห รอครับ
กี่คลิป ผมคิดว่าอีกสักคลิปสองคลิปออกมามันก็
น่าจะจบแล้วนะครับ แต่แต่เดี๋ยวก่อนนะผมไม่ได้บอกว่าที่ผ่านมาตำรวจเป็นคนปล่อยนะ อืม ซึ่งใน
แต่ใครก็ไม่รู้ว่า ปล่อยนะครับ อ่าอ่า ก็คงอีกคลิปสองคลิปก็คงจะจบเกมแล้วครับ อ่าใช่ใช่เดี๋ยวรู้อ่า ไม่รู้ใครปล่อย
ผมว่า อ่า เวลาคนส่งให้คุณคุณรู้ที่มาไหม นั่นแหละผมไม่เคยบอกว่าใครส่งให้ผมเลย
คลิปอะแล้ว ก็รู้จากสื่อไงครับ แล้วคุณคุณรู้จักไหน ไม่รู้ก่อนสื่อด้วย
ไม่รู้ก่อน ไม่มีใครส่งมาให้ผมก่อน ถ้าส่งมาให้ผมก่อน คุณเป็นทนายคุณไม่รู้ก่อนสื่อเหรอ
ผมจะไปโพสต์เองเลย เขาเคยเรียกคุณเข้าไปยืนยันไหมว่าใช่ไหม อ๋อไม่เคยครับ
มันไม่ใช่หน้าที่ผมจะต้องไปยืนยันว่าเสียงใครอยู่แล้ว
คือเวลาตำรวจจะใช้คลิปเสียงแบบนี้เนี่ยจะไม่เรียกหมวดจรูนเข้าไปว่าฟังแล้วใช่หรือไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเขามีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ดีกว่าอยู่แล้วแหละนะครับ เรื่องการวิเคราะห์เสียง อา
อ่าซึ่งในในส่วนของการเซ็นรับเสียงเนี่ยนะคะคือเราสามารถยันได้ไหมว่าตอนนี้ตำรวจเนี่ยมีคลิปที่มีคนเซ็นยืนยันตัวตนแล้วทั้งหมดที่ตำรวจจะใช้นะ

คืออย่างนี้ที่เขาเซ็นยอมรับอะผมว่าเขาคงไม่เซ็นย่อยเป็นคลิปคลิปคลิปหรอก
แต่เขาจะเอาเสียงทั้งหมดเนี่ยมากองรวมเลยเขาบอกว่าเนี่ยใช่เสียงของครูหรือเปล่าใช่เสียงของแม่ค้าหรือเปล่า
แต่เขาไม่ได้เปิดช่วงสำคัญไงครับแต่มันเป็นมันเป็นยาวอยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่แล้วนะครับ
เขาก็แค่ยอมรับมาแค่ครั้งเดียวแหละว่าเป็นเสียงของเขาเอง
ซึ่งตอนนั้นที่ผมเข้าใจนะตอนนี้เขายอมรับเนี่ยเขายังไม่รู้หรอกว่ามันมีช็อตเด็ดอะไรบ้าง

ก็ถ้าตำรวจไปบอกว่าเนี่ยเขาจับจำไม่ได้สามตัวแรกไม่ใช่ให้เขาฟังเขาจะยอมรับไหมล่ะครับ
ตำรวจเขาฉลาดพอเขาไม่ไปเปิดตรงท่อนนั้นหรอกเขาก็ต้องไปเปิดท่อนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นคดี
คุณว่าก่อนตำรวจจะสรุปคดีเนี่ยน่าจะได้ยินอีกกี่คลิป
ผมว่าต้องไม่หนึ่งก็สองคลิปอะ

สักสามหรือสี่คลิปที่ออกมาก่อนตำรวจสรุปคดีนะคะ

หรือจริงที่เด็ดกว่านั้นจะไปอยู่ในศาล

คือจิตวิทยาถ้าสมมุติใช้การปล่อยคลิปแบบนี้

ไม่ต้องผ่านสื่อมันก็บีบได้อยู่แล้วนะ

หลายอย่างองค์ประกอบอันนี้ผมพูดมากไม่ได้นะครับ

ทุกคลิปก็ต้องไปที่ศาลอยู่ดีก็ต้องใช้ในกระบวนการศาล อ่า

เป็นไปได้ครับที่จะไม่ไม่ถูกปล่อยนะครับ

นะครับเผลอจะรับสารภาพกัน เหรอ?

เดี๋ยวจะกลับมาพูดถึงนะคะว่า
การเรียกไปสอบเพิ่มของตำรวจ
แล้วก็ตำรวจจะลงพื้นที่เพื่อสอบพยานต่างอีกเนี่ยนะคะ

เพราะเอาเข้าจริงตอนนี้คนแทบรอไม่ไหวแล้วนะ

ถ้าเรามองจากคนนอกคือล้นแล้วนะคะคุณผู้ชม

เพื่อต้องการจะให้ออกมายอมรับอย่างชัดเจนด้วยตัวเอง

ไม่ต้องมาเสียเวลาในการสอบกันอีกหรือยังไง

คุณผู้ชมคะกลับมาคุยกัน

พยานมันถูกตัดออกพอ สมควรนะใช่ไหมคะครับ

อันนี้เป็นตัวแปลแล้วตำรวจยังไม่สอบ

พยานที่เอามา สี่สิบ ปากตั้งแต่ต้นนะครับ
มันเป็นพยานที่ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ซะส่วนใหญ่เลย

ก็ทางครู

แล้วก็พยานอีกสองคนที่งอกมาใหม่
ที่เอามาเข้ามาปะ
เอาให้มันสมบูรณ์ขึ้นที่จะแจ้งข้อความแจ้งข้อกล่าวหาคุณลุงนะครับ

แล้วก็มีคนเห็นสลากหกตัว

ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกดำเนินคดีได้นะครับ
ถ้าตำรวจเขาสืบได้ว่าพวกนี้มีการซ่องสุมกัน

หรือมีนายตำรวจระดับพันตำรวจโทเข้ามาช่วยคิดแผนอะไรด้วยเนี่ยนะครับ

ซ่องโจรเนี่ยโทษมันน่าจะห้าปีนะครับ

ทนายตั้มการสอบการสอบพยานเนี่ย
โดยเฉพาะพยานทางฝั่งครูปรีชาเนี่ยนะคะ

จำเป็นนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันน่าจะเป็นการสอบ
เพื่อที่จะยันกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์แล้วแหละ
คือจริงถ้าสมมุติเอาอย่างนี้
ถ้าเราเชื่อว่าตำรวจจริงรู้แล้ว
เพราะหลักฐานมันมากมากพอนะคะ
การสอบพยานตอนนี้เนี่ยคือใช้เพื่อยัน

แล้วก็จะได้ตอบสังคมให้ได้ อ่า

คงไม่ถึงกับสารภาพอะครับเพราะว่า
เอาให้ชัดเพื่อให้เห็นความต่างของพยานหลัก

คำให้การหรือเอาให้ชัดว่า
มาขนาดนี้แล้วตกลงจะยอมรับเองไหม

งั้นเดี๋ยวเจอของจริงหนักกว่านี้อีกนะครับ

ไม่ว่าคุณจะตามจากข่าวหรือว่าจะในแวดวงของการทำคดีว่า

สุดท้ายแล้วจะยังยันเหมือนเดิมทุกคน

เริ่มจากบอกว่า มาตั้งร้านแล้วก็เห็นเอาผ่านหน้ากันมา
ตอนหลังบอกว่าเอามาให้กันตั้งแต่ยังไม่ตั้งร้านแล้ว

คำสัมภาษณ์ทุกครั้งทุกรายการเนี่ย

ก็ยังจะพูดไม่ซ้ำของเดิมอีก
ทนายตั้มเก็บแล้วจริงตำรวจจะเก็บเองอยู่แล้วหรือเปล่า?

แต่ว่าของผมเนี่ยมันใช้ในการขึ้นศาลนะครับ

ให้สัมภาษณ์รายวันตอนไหนอ้าวก็เก็บ

ทนายตั้มเก็บไว้แล้วเนี่ย

จริงแล้วที่ชัดนะครับ
ก็ครูเลยครับชัดที่สุดแล้ว นะครับ อ่า
ที่บอกผมตั้งแต่เรื่องมีไลน์เอาตั้งแต่
ย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นเมื่อสองสามเดือนที่แล้วนะครับ
เรื่องเรื่องคุยทางไลน์สั่งกันนะครับ

แล้วพอตอนหลัง ตำรวจไปเช็คแล้วว่า

แล้วก็ไม่ได้กดตังค์อะไรอย่างนี้ครับ

ของที่ทนายตั้มมองคือของครูปีชาชัดสุด

มีพี่น้องในแวดวงตำรวจ

มีคุยในฐานะพี่น้องรุ่นพี่รุ่นน้องไหมคะที่มาบอกข้อมูล
ไม่มีผมปลดเกษียณมาหลายปีนะ
สองสามปี ปีนี้ปีที่สามแล้ว
ก็รุ่นเก่าก็ปลดเกษียณไปหมดเหมือนกัน
ก็มีแต่รุ่นใหม่รุ่นใหม่ก็ความสนิทสนม

มันก็มีให้กำลังใจบ้าง
คุยกันทั้งไลน์ให้กำลังใจ

ไม่มีเวลาบอกจอมขวัญเนี่ย

ไม่มีด้วยเปล่า มี
มีไหมคะที่คนพยายามจะเอาหลักฐานมาให้

ไม่มีหรอกครับมีแต่คนให้กำลังใจ
เขาก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงนะ
ผมเชื่อได้เลยว่าทุกคนไม่มีใครรู้หรอก
หมวดจรูนคะถ้าสมมุติเรามองในฐานะที่เราเคยทำงานตำรวจมาเนี่ยนะคะ
คือในเรื่องนี้เจ้าพนักงานคือตำรวจที่จะโดนด้วยมีเยอะไหมคะ?

มันน่าจะมีเลยนะมีน่าจะมี

ผมรู้อยู่ในใจอยู่นี่กล้องอยู่ในหูผมนี่
รู้อยู่ในใจเรื่องอะไร

รู้อยู่ใจไม่เป็นไรอยากรู้ที่กล้องอยู่ในหูนะ
ผมได้ยินไงผมได้ยินได้เห็นได้ฟังมาเนี่ย
ผมรู้ว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นเรื่องราวมันมีเป็นยังไงบ้าง

กล้องอยู่ในหูนี่เสียงคนสั่งให้ทำหรือเปล่า

เอาเท่าที่เอาเท่าที่เราทราบนะคะไม่ต้องบอกดิฉันว่าเป็นใครบ้างแต่ว่ากี่คนคะ
ที่แน่ๆกันนั่นแหละหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม
สี่หรือสาม

หนึ่งสองสาม สามอืม สามนี่ ใหญ่สุดนี่พันหรือพลคะ
ผมไปสาบแช่งผมไปสาบแช่งอยู่หน้าบ้านเลยมั้งที่ผมจำได้นะ

ไม่รู้เหมือนกัน
แง่ของการสอบ ในแง่ของการตรวจสอบเจ้าพนักงานคือหมายถึงตัวตำรวจเนี่ยนะคะ
เท่าที่หมวดจรูนมองเองในฐานะอดีตตำรวจเก่าเนี่ยนะคะ

ถ้าจะเอาทางคดีนะไม่ถึงคนสั่งไหมคะ?
ผมไม่รู้ข้อมูลตรงนี้เลยจริงตอบไม่ได้

ผมอยากให้มันถึงเพื่อจะได้เป็นตัวอย่าง
ให้คนรุ่นหลังมันไม่กล้าทำ

หมายถึงว่าต้นทุนการเสียตำรวจ
ตำรวจอย่างนี้อย่าให้ไปอยู่ทำงานต่อไปเลย
เสียหายมันเสียหายต่อสำนักงาน
หรือว่าหน่วยงานที่เขาสังกัดอยู่

ถ้าสมมุติแบบตำแหน่งใหญ่แล้วโดนนะ

อันนั้นก็เป็นหลักฐานผม

ตำรวจก็ทำงานเยอะแยะอย่างนี้หรอก
เราเห็นถึงความลำบากใจของคนที่รับคำสั่งแล้วทำไหมคะ
หรือเราก็รู้สึกว่าคนที่รับคำสั่งมันก็ไม่ควรจะทำอะ

คนฝ่ายไหนเอ่ย คนรับคำสั่งให้ทำ

ที่ทำงาน ที่ทำงานให้คนสั่งอะ

หรือเราเข้าใจว่าเฮ้ยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา

ก็สงสารเด็กมันนะจริงแล้ว

ถ้ามันปรากฏเรื่องจริงมันปรากฏมาจริงเนี่ยมันต้อง

ตอนนี้ในบ้านที่คุยกันไหมคะคุณลาวัลว่า

เราเหมือนเผชิญหน้าอยู่กับองค์กร

หรือว่าระดับจังหวัดก็แล้วแต่

ในแง่ของการว่าอาจจะต้องมีการเอาผิดเจ้าพนักงานบางนายนะคะ ก็
จะได้ไม่ไปทำอย่างนี้กับคนอื่นอีกนะครับ

ก็จริงแล้วมันก็คุ้มนะครับถึงต้นทุนสูงแล้วมันเกิดการ
เปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์องค์กรไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ
ตำรวจตำรวจสอบสวนกลางหรือกองปราบบอกคุณไหมว่าเอา
ไม่มีครับ แต่ว่า ท่านผู้การเคยบอกไว้ว่า ไม่มีนะ
ถ้าเกิดคนที่ทำผิดจริงแม้แต่จะเป็นเพื่อนเนี่ย
เขาก็ไม่ได้ช่วยนะ นะครับ
เพราะว่าผิดเป็นผิดถูกเป็นถูก

เดี๋ยวมาใหม่ เอาสิ
ใครจะเบื่อก่อนกันตำรวจต้องเบื่อดิฉันเบื่อพวกคุณก่อนล่ะค่ะ
คุยกันอยู่ได้นะเดี๋ยวไม่รอตำรวจแถลงนะคะ
แต่ยังไงคุณผู้ชมคะสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ต้องจบค่ะ
ดิฉันไม่ได้สั่งค่ะแค่เชื่อว่าจะจบนะคะ

แถลงแบบปริ้นไปเดือนมีนาคมไม่เป็นไร
รออีกไม่กี่สัปดาห์ต้องจบให้ได้ค่ะคุณผู้ชม
ไม่ได้ทำอะไรกันแล้วเนี่ยเมืองไทยเนี่ยนะคะกับข่าวนี้

มาพบคุณผู้ชมตอนสองทุ่มสิบเจ็ดนาทีนะคะ